เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปที่นี่บ้างที่จังหวัดนครพนมนะครับ ค่ะค่ะ
เขาเนี่ยพากันไปขอโชคลาภกันอีกแล้ว
หลังจากขุดพบกลองโบราณในอำเภอนาแก่
ซึ่งเบื้องต้นก็ไปประกอบการถวายเครื่องสการบูชานะครับตามความเชื่อนั่นแหละ
นี่ฮือฮากันเลยทีเดียวนะครับเป็นกลองโบราณใบนี้ทำขึ้นจากสำริดมีรูปร่างคล้ายผ่านนะ
ด้านในเป็นโพรงครับมีความสูงราวสามสิบเซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบห้าเซนติเมตร
แล้วก็มีรูปปั้นสัตว์สี่ตัว อยู่บนขอบด้านรอบๆตัวมันนะครับ นี่ไงคุณ
ทั้งยังมีลวดลายนูนต่ำรอบตัวกลองอีกด้วยซึ่งมีความประณีตสวยงามและอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวนะ
ก็พบเพียงร่องรอยชำรุดบริเวณฐานบางส่วนเท่านั้นเบื้องต้นนะครับเขาเชื่อว่าเป็นกลองโบราณ
ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างและสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในยุคของการก่อสร้างพระธาตุพนม
ซึ่งมีความเก่าแก่ราว สองพัน ปี โอ้โหเก่าแก่มากเลยนะ
เป็นทำจากสำริดใช่ไหมคะ ใช่
แต่ดูแข็งแรงทนทานอยู่นะ ค่ะ ก็ชำรุดไปนิดเดียวเอง
แล้วกลองโบราณนี้เขาไว้ทำอะไรคุณชนะ
ก็เดิมทีก็อาจจะนำไปร่วมบรรจุในการสร้างองค์พระธาตุพนมไง

เชื่อว่าเมื่อสมัยพศห้าตามที่ผมได้เจอในหนังสือ
คือสร้างพระธาตุพนมรุ่นแรก
ครับน่าจะเป็น ไอ้ที่ว่า
มนุษย์เราหรือว่าคนเราจะนำไปเข้าพระธาตุพนม ครับ

ก็พอดีมาแล้วก็คือไปไม่ไหว
ก็เลยก็เลยจะฝังเก็บไว้นะครับ
โดยเจ้ากลองสำริดโบราณใบนี้นะครับ
ถูกขุดพบในพื้นที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่สิบเอ็ด
บ้านคำอ้อมตำบลนาคู่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ทราบชื่อเจ้าของบ้านก็คือนายวิไลศรีแสนอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการประกอบพิธีถวายเครื่องสการบูชา

ซึ่งก็มีชาวบ้านมากราบไหว้เพื่อขอ เลขเด็ดกันอย่างคึกคักนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านคำอ้อมก็เร่งประสานไปยังกรมศิลปากร
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
พื่อความถูกต้องของที่มาที่ไปของมันนั่นเองครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบประวัติแล้วก็ที่มาที่ไปของกลองก่อนนะคะ